เชียร์คนที่เขากำลังส่องหาตัวเลข

ไปดูบรรยากาศกันคนเยอะเหมือนเคยอะค่ะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยค่ะ
ถึงช่วงกลางเดือนต้นเดือนทีไรบรรยากาศก็จะคึกคักเป็นพิเศษแบบนี้
คุณนิวนาวทุกวันของวันที่สิบห้า สิบหกเราจะต้องมีข่าวนี้ทุกครั้งเลยนะ

พูดต้องพูดแล้วก็ต้องพูดอีกอะ เออใช่ไหมที่จังหวัดนครปฐมนะ
ใช่เนี่ยค่ะหุ่นขี้พึ่งทองตาทองนิ้วรายนี่นะคะ
เป็นที่นิยมคนก็จะมักมาขอโชคขอลาบกันเพราะเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์

มารูปมือแล้วก็ขอแล้วก็บนบานสารกล่าว
มีบีบนวดด้วยมีขัดรองเท้าด้วยบางคนก็จ้องแล้วจ้องอีก

และที่จ้องมากที่สุดคือนี่แหละค่ะอ่างน้ำตาอ่างน้ำมนต์ อ๋อ
นี่นะคะมีน้ำตาเทียนอยู่ข้างใน
บางคนก็ช่วยวิเคราะห์แนะนำเพื่อนหน่อยบางคนอาจจะมือใหม่
อาจจะไม่รู้นะก็ถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคี
ให้กับชาวบ้านในชุมชน อ๋อคือใครที่เคยมาครั้งแรก
เหล่าบรรดาลูกศิษย์เรียกได้ว่าที่มาบ่อย
วให้รุ่นน้องอย่างนี้ก็สร้างความสนุกสนาน
สร้างความสุขให้กับชาวบ้านไปแล้วก็พอได้ความสุขแล้วก็ไปซื้อเลยค่ะเพราะว่าจะมีแผงลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
ขายอยู่หน้าตรงนั้นแหละเรียกว่าบริการกันถึงที่ส่วนเรื่องความแม่นยำเนี่ยนะคะ
มีคนที่เขาถูกรางวัลมาแล้วอย่างคุณธีรัฐวงคณาพัฒน์เป็นชาวสมุทรประการ
ถูกเลขท้ายห้าแปดของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาถึงหกสิบสองใบอะค่ะ
ใบ ถูกเยอะขนาดนี้รวมแล้วหลายแสนบาท ก็เลย บอกว่าที่ถูกก็เพราะมาหาตาทองนิ้วรายนี่แหละ โอ้ ค่ะ
เอามาแก้บนหลายอย่างเลยนะทั้งผ้าขาวม้าร้อยพื้นไข่ไก่ข้าวสาร
ใครรู้ข่าวแบบนี้ก็อยากจะถูกว่าไงอยากจะโชคดีก็เลยมาที่นี่
มากันอย่างเนื่องแน่นมากันทุกงวดมากันทุกครั้งครับ
ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นโชคดีของใครของเขามันไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีอะค่ะ
ต้องลุ้นกันต่อไป ที่จังหวัดนครปฐมนะส่วนใหญ่เขาก็ไปกันเยอะ
แล้วเราเองนะครับก็จะนำบรรยากาศแบบนี้มาฝากให้กับคุณผู้ชม
ทุกวันของวันที่สิบห้าบ้าง
หนึ่ง สามสิบ บ้างอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ มาใบ้ตัวเลขใดๆนะเราแค่รวบรวมเอาสีสันที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาไปดูกันทั่วทิศทั่วถิ่นว่าแต่ละจังหวัดเขามีความเชื่อกันแบบไหน
ทำพิธีกรรมอะไรแล้วก็มีความแปลกยังไงอ่าที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าดีเนี่ย
เราก็จะพาคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตามเราไปดูพร้อมกันนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมมากนะย้ำกันอีกทีนึง